รักของแม่เนี่ยยิ่งใหญ่เสมอครับบางทีสามารถยอมตายแทนลูกได้
แม้กระทั่งกับสุนัขนั่นเองแม่หมาตัวหนึ่งคลอดลูกเอาไว้
ไว้ในข้างใต้เลยนะฮะใต้ดินเลยแล้วก็ทำเป็นโพรงไว้
ทีนี้ฝนตกหนักคุณผู้ชมไอ้โพรงดินมันยุบลงไป
แม่ก็เลยต้องเข้าไปค่อยคาบลูกออกมาทีละตัวทีละตัว
โอ้โหบีบหัวใจจริงฮะ ช่วยช่วย
ไม่ช่วยไม่ช่วย อะ ไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่ ไปเอาตัวใหม่มา อ้าว ได้
ตัวเดียวเอง ไปลงไปเอาลงไปเอา ลงไปเอาเร็ว ลงไปเอามาใหม่ลูก แกลงเขาแกเข้าไป

โอ้โหดูไปก็ลุ้นไปคุณผู้ชมคือทางเข้าออกไอ้ปากโพรงดินอันนี้
มันดูแล้วทั้งแคบด้วยนะแคบด้วยน่าจะลื่นด้วย

ต้องมุดไปทีละรอบทีละรอบแล้วก็เอาลูกออกมาทีละตัว
เพราะว่ามันมีลูกถึงหกตัวด้วยกันนะฮะ
โอ้โหและทุกนาทีที่ผ่านไปเนี่ยนะ
หมายถึงวินาทีชีวิตของลูกเขาเลยนะ
ทีแรกเนี่ยคุณผู้ชมเขาไม่ได้บอกนะว่า
สุดท้ายแล้วช่วยลูกหมาออกมาได้หมดหรือเปล่า
ชาวเน็ตก็พากันลุ้นเข้าไปตั้งคำถามกันมากมายเลย
ปุ๊กกี้เขาอธิบายแบบนี้ครับเขาเอาคลิปอีกเหตุการณ์หนึ่ง

แล้วก็บอกข่าวดีว่าทุกคนลูกหมาออกมาได้ครบทั้งหกตัวเลยนะ
สุดท้ายรอดหมดครับแล้วแกก็เล่าด้วยว่าแม่หมาเนี่ยมันชื่อนางแหลม
นางแหลมเป็นหมาจรจัดแล้วเธอก็เอามาเลี้ยงที่บ้าน
แต่ว่ามันมีนิสัยขี้กลัวครับพอมันกลัวมันทำยังไงล่ะ
พอมันออกลูกปุ๊บมันขุดโพรงดินแล้วก็ออกลูกไว้ในนั้น
ไว้ทั้งครอกเลยโชคร้ายครับฝนตกหนักติดต่อกันสามชั่วโมง
โพรงดินมันก็เลยยุบตัว พอมันยุบตัวเนี่ยมันฝังลูกหมาทั้งหมดไว้ในนั้นเลย
แหลมก็คือแม่หมาเนี่ยนะยอมเสี่ยงตายขุดดินไปก็ร้องไป
เข้าไปคาบลูกออกมาทีละตัวทีละตัวจนครบ
ครูปุ๊กกี้บอกครูที่ถ่ายไว้เนี่ยครูไม่ได้ทิ้งนะ
ครูก็ช่วยมันด้วยนี่ไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างเดียว
หลังจากนั้นครับเดี๋ยวจะพานางแหลมเนี่ยไปทำหมันละเพราะไม่ไหว
โอ้โหนี่ลูกหกตัวแล้วนะลูกดกเหลือเกิน
แล้วเดี๋ยวต้องหาบ้านให้ลูกหมาทั้งหกตัวด้วย
ไม่รู้ว่ามีใครอยากจะสงเคราะห์รับไปเลี้ยงหรือเปล่านะครับ